นักเรียนมัธยมที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลว
เขานัดกันที่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
ไปยื่นข้อเรียกร้องสามข้อเรียกร้องแล้วก็หนึ่งเงื่อนไข
เงื่อนไขก็คือถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป
เขาว่าอย่างนั้นก็คือหมายถึงเจ้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับ
กลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ใช้ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลวครับ
เริ่มต้นชุมนุมกันที่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการตอนสี่โมงเย็น ค่ะ
ตั้งเวทีดีเบตแสดงการ ล้อเลียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ตั้งโต๊ะเชิญชวนนักเรียนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเข้าชื่อห้าหมื่นชื่อ
ร่วมรื้อร่วมสร้างร่วมร่างรัฐธรรมนุนแล้วก็มีการนำพวงหลีดสี่สิบแปดพวง
ไปวางด้านข้างกำแพงของกระทรวงด้วย
นี่ค่ะพวงหลีดแล้วก็พิธีกรบนเวทีนะ ครูทอมคำไทยกับน้องมินและพลพัฒน์นั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปเขามีการเรียกร้องนะฮะสามข้อเรียกร้องบวกกับหนึ่งเงื่อนไขคือหนึ่ง
หยุดคุกคามนักเรียน นะกระทรวงศึกษาธิการต้องปกป้องนักเรียนจากการถูกคุกคาม
ยกเลิกกฎระเบียบที่มันล้าหลังที่เป็นการกดขีดนักเรียน
ปฏิรูปการศึกษานะครับแล้วเงื่อนไขคือหนึ่งเงื่อนไขก็คือหากทำไม่ได้ลาออกไป
ก็ยื่นไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะ
นะฮะก็มีตัวแทนของกลุ่มนักเรียนเลวเจรจารูปแบบการดีเบตก็เป็นการบีฟกันก่อน
ก่อนที่เจ้ากระทรวงท่านก็ตัดสินใจออกมาร่วมดีเบตโอ้โหพอออกมาปุ๊บนะ
ค่ะโอ้โหบรรยากาศก็ชุลมุนมากทีเดียวนะมีการโหร้องต่างนานา
นะฮะคุณณัฐพงษ์ทีพสุวรรณนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ขึ้นเวทีดีเบต
นะฮะบอกว่าตอนนี้ครูในโรงเรียนก็มีทั้งเข้าใจและก็ไม่เข้าใจในการแสดงออกทางการเมืองของกลุ่มนักเรียน
แต่กระทรวงได้เปิดช่องให้มีการร้องเรียนยืนยันโรงเรียนต้องปลอดภัย
แล้วตนเนี่ยอยากจะยุติเรื่องต่างที่ผิด
แต่ต้องมีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนตามกระบวนการจะไม่สามารถหยุดได้ทันที
ซึ่งตนหมายถึงท่านรัฐมนตรีนะฮะก็จะแก้ไขคนเดียวไม่ได้
หากทุกคนไม่ช่วยกันร่วมมือแก้ไข
บางช่วงบางตอนนะ ฮะคุณณัฐพล เองก็ แสดงความเห็น ถ้า หากว่า มี มากกว่านั้น เนี่ยเราก็ จะได้รั
นะก็มีการตะโกนโหร้องของกลุ่มนักเรียนต่างแล้วก็เป่านกหวีดกันอย่างต่อเนื่อง
ไปชมบรรยากาศช่วงนี้กันนะฮะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยในประเทศไทย เราก็ต้องปรับตัวครับ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าท่านก็กล้าที่จะออกมานะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศช่วงหนึ่งนะ ชื่นชม ชื่นชมครับ
ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโหร้องเนี่ย

เห็นว่าบุคคลที่ยืนอยู่บนเวทีตรงมุมซ้ายของจอเนี่ย
ทางการเมืองร่วมกับกลุ่มด้วยนี่นะคะก็อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวในตอนหนึ่งระหว่างการดีเบตด้วยนะคะ

วันใดที่ตนรู้สึกว่า
ไม่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศและการศึกษา
วันนั้นตนก็พร้อมจะพิจารณาตัวเอง อืม อ่า
ก็ตอบหนึ่งเงื่อนไขที่บอกไปแหละทำไม่ได้ก็ลาออกไป

ใช่แต่มันมีประเด็นไงที่เด็กเขาเรียกร้องมาบอกว่า
เนี่ยถ้าสมมุติเกิดว่าให้หยุดให้หยุดคุกคามใช่ไหม
อันนี้คือข้อหนึ่งที่เด็กเขาเรียกร้องมา
ท่านรัฐมนตรีก็บอกนะบอกว่าการพูดแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการคุกคามผมเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ผมพยายามแก้ไขปัญหาทุกเรื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับ เออ
แล้วก็มีการมอบกระชงกระเช้าตอนท้ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็กระเช้าที่มอบให้เนี่ยก็เป็นหนังสือเรียนไม้เรียวขนมขบเคี้ยวนะคะ
แล้วก็ขนมขบเคี้ยวเนี่ยเป็นยี่ห้อปูไทยนะครับ
แล้วก็ขนมไทยสลิมน้ำกะทิแล้วก็นกหวีดสี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยอยู่ในตะกร้านี้ค่ะ
ทุกอย่างก็มีความหมายนัยสำคัญทั้งหมดแหละ
เออก็บอกว่าเนี่ยได้ดีเพราะนกหวีดบอกโอ้ยท่านรัฐมนตรีบอกที่บ้านผมมีเยอะแล้ว
ร่วมมือกันครับแก้ไขอย่างที่ท่านบอกว่าท่านคนเดียวแก้ไขไม่ได้
ถ้าทุกคนไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ